หม่อมรัชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์ศิลปินแห่งชาติ
เจ้าของตำนานเชลชวนชิมได้ถึงแก่กรรมลงอย่างสงบแล้วในวันนี้นะครับ
ด้วยวัย เก้าสิบสาม ปีจากการป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย

บทเพลงสีชังเป็นหนึ่งในผลงานการขับร้องของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์
ที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน
ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถเฉพาะตัวในด้านการขับร้องเพลง
เอื้อนการออกเสียงที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง

นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงอัดแผ่นเสียงตามมาอีกมากมายกว่า สองร้อย เพลง
หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์ชื่อเล่นหมึก
หรือนามแฝงที่หลายคนคุ้นเคยคือเชลชวนชิม
เป็นบุตรชายคนโตของหม่อมเจ้าเฉลิมศรีสวัสดิวัฒน์
และหม่อมเจริญสวัสดิวัฒน์ณอายุทยา
เกิดที่วังเพชรบูรณ์กรุงเทพมหานคร
เติบโตณวังสะปทุม ก่อนจะย้ายมาอยู่ณวังสุโขทัย
หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีมีผลงานโดดเด่นทางด้านวิทยุและโทรทัศน์
ทั้งพิธีกร นักแสดง รวมถึงนักร้องวงสุนทราภรณ์
เป็นนักชิมอาหารและเจ้าของคอลัมน์เชลชวนชิมมาตั้งแต่ปี สองพัน
และผลงานการจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ครอบจักรวาล
ได้รับรางวัลสำคัญหลายรางวัลเช่นรางวัลเทพทอง
บุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ประจำปี สองพัน
ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ดนตรีไทยสากลขับร้อง ปี สองพัน
ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์ถนัดศรี
เข้ารับการรักษาตัวอาการน้ำท่วมปอดที่โรงพยาบาลเปาโล
ได้ตรวจพบมะเร็งอยู่ในระยะสุดท้าย
ซึ่งทางครอบครัวได้รักษาตามอาการจนกระทั่งถึงแก่กรรมอย่างสงบ
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที สิริอายุรวม เก้าสิบสาม ปี
รู้ตัวครับเพราะว่าจริงๆทำห้องให้พ่อจะย้ายที่อยู่แล้วด้วย พ่อจะไปอยู่ตรงข้ามกับห้องของ ของพี่ ผมไปกราบพ่อแล้วก็บอกว่า ไปสบายนะ ไม่ต้องห่วงอะไร คือคือเรานึกในใจว่าอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
สิ่งที่พ่อทำมาให้คนเนี่ยพ่อทำดีมาเยอะมากแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคุณพ่อไปให้สบายแล้วก็พ่อไม่ต้องห่วง

ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวลูกหลานอยู่
ลูกหลานก็นะโอเค
เราก็จะสืบทอดความบ้าคลั่งของพ่อไปต่อไป
ผลงานที่ฝากเอาไว้ไม่น้อยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรี
ยังได้สร้างทายาทยอดนักชิมและผู้เชี่ยวชาญ
ในการทำอาหารถึงสองคน
คือหม่อมหลวงสิริเฉลิมสวัสดิวัฒน์เจ้าของนามปากกา
หมึกแดง และหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์
เจ้าของนามปากกาปิ่นโตเถาเล็ก
ซึ่งทั้งคู่ตั้งใจจะยึดมั่นในคำสอน
และสืบสารสิ่งที่พ่อสร้างเอาไว้ต่อไป
ปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน